ดาวสเปโร่ค่ะเป็นแฟนของแจ็คสเปโร่
ถ้าแจ็คเนี่ยนอนอยู่ใต้เรือยังไม่ตื่นนะคะ

เพราะว่าคลื่นลมแรงจริงจะต้องที่หาหลบคลื่นลมกันหน่อย

อย่าลืมนะหาที่หลบคลื่นหลบลมกันหน่อย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันเลย
ว่าฝั่งไหนคลื่นจะสูงนะคะ

ฝนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยยังคงเป็นปัจจัยเดิม
โดยเฉพาะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
เขาจะพัดนะนะพัดลมทะเลขึ้นไปแบบนี้

ยอมฝนขนาดใหญ่ยังคงพัดผ่านไปไปผ่านมา

เกินสองสัปดาห์ผ่านไปแล้ว

สุดสัปดาห์นี้ฝนจะหนักขึ้นเยอะขึ้น

ช่วงเช้าเน้นทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
น่าจะเป็นตากน่าจะเป็นกาญจนบุรีนะ
แต่หลังจากนั้นค่ะบ่ายคือหมายถึงบ่ายแก่

ฝนมาแล้วกระจายหลายพื้นที่เลย
และกรุงเทพมหานครน่าจะมีฝนด้วยนะช่วงเย็นนะคะ
การเดินทางต้องวางแผนระมัดระวัง
รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนด้วย
ช่วงนี้คลื่นค่ะอย่างที่บอกไป
คลื่นฝั่งทะเลอันดามันแหมสูงเลยนะเนี่ย

จุดไหนที่มีฝนสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยนะเนี่ยที่เห็นเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้รวมถึงสีม่วง
การเดินเรือออกหาปูหาปลาระมัดระวังนะคะไหนไหนออกหาปลาไม่ได้
แต่มันมีทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะที่เขาจะอยู่ตามชายหาดไปจับเคยกันค่ะ
คุณเคยไหมคะ ดิฉันเคยแล้วค่ะ หมายถึงเคยเนี่ยเนี่ย
เคยที่เอาไปทำกะปินะคะ ชาวคลองใหญ่จังหวัดตราด
เขาบอกว่าเขาเอาละวะละวะก็คืออุปกรณ์จับเคยนะคะ
ลักษณะมันคล้ายอวนรุนทำจากไม้ไผ่กับตะข่าย
ไป ลากไป ดันไปตามชายหาด เจ้าเคยเนี่ยเขาจะลอยตัวขึ้นมาติดกับตะข่ายเอง
เอาไปทำอะไรเอาไปทำกะปิค่ะคลุกเกลือแล้วก็ทำปลากะปิได้เลย
สำหรับเคยเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะที่ตราดนะที่ปากน้ำปรานประจวบก็มีเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่นี้ปกติเคยมันจะมาช่วงเดือนพฤศจิกายน
แต่ปีนี้ฝนไวเคยก็เลยมาไวตามไปด้วย
ชาวบ้านบอกว่าสังเกตง่ายเลยจุดไหนมีเคยเวลาเอาเท้าไปจุ่มน้ำเดินเดินตามชายหาด
มันจะเหมือนมียุงมาตอมขานะคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกว่าดงกุ้งเคยแสดงว่าจุดนั้นมีเคย
ทะเลเนี่ยรวมถึงมหาสมุทรคือแหล่งอาหารชั้นดีของมนุษย์แบบฟรีๆเลย
และเนี่ยนะประเทศไทยติดทะเลทั้งสองฝั่งเลย
โอ้โหช่วยรักษาทะเลกันหน่อยละกัน
ถ้าไม่รักษาเดี๋ยวจะไม่มีอาหารกินนะ

ส่วนดิฉันตอนนี้จะกินยังไงนะอยาก
ปลาหมึกเหมือนกันนะแต่หาไม่เจอโอ้ย โอ้ยมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ปลาหมึกปลาหมึกใหญ่ไป น้ำจิ้มไม่พอ เดี๋ยวไปตำน้ำจิ้มเพิ่มก่อนนะเอองั้นงั้นลอยตรงนี้นะจะตำ